ช่วงนี้คือการเมืองดุเดือดเลือดพลาดจริงนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งตัวใหญ่มาก

ป้อมสวนยอชด่าคอสชไม่คิดถึงข้าวแดงแกงร้อน
ตอนอยู่ไม่พูดวิ่งเต้นตลอด ไม่คิดว่าจะมีทหารไปทสชอีกโอ้โหคือต้อง
พลเอกประวิทย์ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราสัมภาษณ์พลเอกประวิทย์เนี่ย
ท่านก็จะยิ้มเนาะนิ่งยิ้มพูดเสียงนุ่ม
คราวนี้ต้องบอกว่าเดือดเหมือนกันนะคะ
จากการที่พลเอกยศนันท์หร่ายเจริญอดีตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ย
สมัครเป็นสมาชิกพักไทยรักษาชาติ
แล้วเขาก็บอกว่าอยากให้ทหารออกมายืนเคียงข้างประชาชน

เห็นแล้วว่ามันไม่ทำให้ประเทศชาติก้าวหน้า
ไม่ได้ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดี

นี่มันจิ้งจกเปลี่ยนสีนี่มันคนไม่รู้ข้าวแดงแกงร้อนนี่นะ

อยู่กับเรามาตลอดครับ
แล้วก็ไปด่าคอสช.
ตอนอยู่ไปทำตัวเป็นคนอีกคนนึง
พูดไว้เป็นจิ้งจกว่าครับเปลี่ยนสีปั๊บ
จะจิ้งจกอะ ปาไปอยู่พักไหนก็ได้
แต่ว่า ไม่ควรจะพูด ไม่ควร

เรื่องอะไร เรื่องตัวเองไม่ชอบอะไรเงี้ยเห็นตอนอยู่ก็วิ่งเต้นอยู่ โอ้โห เนี่ย

คือพายไปนึกถึงจังหวะ
ทำไมไม่เห็นเสียงนุ่มนวลเหมือนตอนนั้นตอนนี้เลย
ที่ที่ก่อนหน้านั้นท่านก็เคยโดนแซวเรื่องนี้เหมือนกันไง
ก็คืออย่างที่ท่านบอกว่าแม้ตอนอยู่ก็เห็นวิ่งเต้น

พอถึงเวลาออกมาด่ากันซะอย่างนั้น

อยากจะไปอยู่พักไหนก็ไปมาด่าคอสชทำไม
คุณว่าพลเอกประวิทย์เนี่ยเชื่อดนิ่มแล้วใช่ไหม

คุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
มีโอกาสสัมภาษณ์ที่เลยเมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียงไปส่วนหนึ่งแล้วนะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
และอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้เขาออกมาบอกว่าการให้สัมภาษณ์ของพลเอกประวิทย์เนี่ย

พอไม่ถูกใจก็ท้าชกกับสื่อมวลชน

มันก็เป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลของเขาหรือเปล่า
เกษียณอายุราชการไปแล้ว

เงินที่ว่าซื้อข้าวแดงแกงร้อนให้เขากินเนี่ย

แต่ก่อนเนี้ยเขาเขาอยู่

แต่เมื่อเขาก็เสียแล้วนะ
เขาก็ถือว่าพันธนาการพ้นเข้าไปแล้ว

เปลืองข้าวสุกเปลืองข้าวแดงแกงร้อน
ถามว่าไอ้เงินเดือนของ พลเอกยศนันนะ

มันเงินเงินของคุณเหรอใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเขาก็ควรมีสิทธิ์ถูกไหม
นี่ก็นิ่มแต่ก็เชื่อดซะแรงเหมือนกันหนู

ใช้คำว่าจำเป็นใช้คำว่าพันธนาการนะ
อะ ไปฝั่งนายทักษิณชินวัตรกันบ้างดีไหมคะ

มีการทวิตออกมาอีกแล้วค่ะ

ทหารที่อาสาเข้ามาทำงานการเมืองแบบตรงไปตรงมา
น่าชื่นชมกว่าทหารที่เข้ามาโดยการยึดอำนาจใหม่ครับ

ข้อความสั้นแต่มีความหมายลึกล้ำเหลือเกิน

ก็ถูกรีทวิตยับเยินเลยนะคะในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ

จากที่ก่อนอันนี้จำได้ไหมออกมาสองประโยค
แต่สะเทือนทั้งโลกทวิตเตอร์เลยที่บอกว่า
เดี๋ยวนี้ท่าทีขึงขังไม่เห็นนุ่มนวลอ่อนหวาน
เหมือนตอนเกาะขอบโต๊ะขอเป็นพบทบเลย
นี่คือ สิบเก้า กันยายนที่นายทักษิณทวิตถึงพลเอกประวิตร
และครั้งที่สองก็คือนี่แหละค่ะ
เรื่องของทหารนี่แหละแล้วก็ลงท้ายว่าป้อม

ไปดูร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงกันหน่อยดีไหม
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
กลับมาเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วนะคะ

แล้วก็ห่างหายจากความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองด้วย

ถ้าพักเพื่อไทยให้โอกาสลงสมัครรับเลือกตั้ง
เขาก็พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ
ถ้าอนุญาตให้แสดงความเห็นทางการเมืองได้

เพราะว่าพักต่างที่แสดงความเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย
เป็นอุ้ยอ่านได้ไหมเนี่ย
แหมออกมานานออกมาทีออกมาให้ดิฉันรู้สึกลำบากใจในการอ่านอีกแล้ว
คุณผู้ชมอ่านตามที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมพูดนะ
ขอประชาชนอย่าเพิ่งเบื่อการเมือง
เพราะพักต่างที่แสดงความเห็นอยู่ในขณะนี้

และอยากเสนอหน้าต่อสังคมเท่านั้น

ท่านก็เป็นคนพูดแรงอยู่แล้วนะ

คือหนึ่งคนที่เป็นสีสันในสภาเลยก็ว่าได้
เวลาที่มีการประชุมสภาฝ่ายโค้งฝ่ายค้านกันนี่

เอาล่ะดูปัญหาของพักประชาธิปัตย์กันหน่อย

อดีตสสพักไปเปิดบ้านให้นายสุเทพเทือกสุบัน
ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ใช้ทำกิจกรรมทางการเมืองเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
เรื่องนี้นายถาวรแล้วก็นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมนะคะ
ก็ได้เดินทางมาที่พักประชาธิปัตย์เพื่อพบกับนายอภิษฎด้วย
จำได้ไหมเพราะนายอภิษฎบอกว่าจะมีการสอบเป็นการส่วนตัวเอง
นายอภิษฎจะลงมาเองด้วยเลย ซึ่งนายอภิสิทธิ์เองก็เปิดเผยผลการสอบนะคะว่า ครับ
นายถาวรก็ดีนายวิทยาแก้วพระใดก็ดี
ทั้งคู่ยอมรับว่าขาดความระมัดระวังเรื่องการปรากฏตัวร่วมทำกิจกรรมทางการเมืองกับนายสุเทพ แล้วก็รับปากว่าต่อไปนี้จะระมัดระวังเป็นพิเศษไม่ให้เกิดความสับสนลักษณะนี้อีก กรรมการ
หารพรรคก็เลยมีมติห้ามสมาชิกพรรคไปกระทำการใดๆ ในลักษณะที่เป็นการร่วมกับพรรคการเมืองอื่น หากเกิดขึ้นอีกครั้งจะลงโทษค่ะ
อย่างน้อยที่สุดก็คือจะไม่ส่งบุคคลนั้นลงสมัครรับเลือกตั้ง
และรุนแรงที่สุดก็คือไล่ออกจากการเป็นสมาชิกพักเลย
ซึ่งนี่คือสิ่งที่สมาชิกพักทุกคนต้องยึดถือจากนี้ไป